ค่ะก่อนหน้านี้นิดนึงละกันพี่แจ๊กกะรีนเขาเคยเกริ่นๆให้เราฟังว่าพี่โกติอารามบอยเนี่ยเขามีหลานชายหล่อบอก ต่อด้วย อุ๊ย
เราก็เลยล้วงให้มันลึกเข้าไปนะคะว่าเขาเป็นใครมาดูกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
เอาล่ะถึงวันนี้เราจะมาเปิดหวานน้องจ๊อปค่ะ

หลานชายวัยยี่สิบสี่ปีของพี่โกติกันนะคะ

จนตอนนี้โตแล้วบางคนก็เรียนจบไปแล้วด้วย

อย่างน้องจ๊อปเนี่ยนี่เป็นลูกชายของพี่ชาย
บอกเลยนะคะรูปร่างหน้าตาเนี่ยออกไปทางฝั่งโน้น
เห็นว่าจบมรังสิตค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้งานทำเลยจ้าแม้น่าเอ็นดู

แล้วก็อนาคตเนี่ยก็จะให้น้องจ๊อปช่วยถ่ายงานไปด้วยนะคะ
แล้วก็ตัดต่อคลิปทำลงยูทูปค่ะอาหลาน
ถามว่าอาจะปั้นให้เป็นตลกเหมือนอาไหม
พี่โกะนะคะบอกว่าแววน้องจ๊อปก็พอได้อยู่นะ
ทั้งสาวแท้ทั้งสาวเทียมรุมกันเลยจ้ะ
ขอแต่งหน้าเลยนะคะติดกันงอนแงม

เป็นหลานที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก

มาดอ่อนละไม้ของพี่มีแฟนแล้ว

แล้วอนาคตคือแบบจะมาแบบทำงานกับพี่โกไหมคะแบบเป็น

นักแสดงหรือตลกไม่รู้ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคต
เพราะว่าตอนนี้เรากำลังกำลัง
คือเขาตัดต่อใช่ไหมแล้วเขาก็ถ่ายทำด้วย
เราก็เลยทำยูทูปกันเฉพาะอากับหลาน
คือทุกวันนี้เขาก็ดูแลแม่เราอยู่
คตจะใช้งาน ถุย ถุย เดี๋ยวก่อนนะคะพี่โก้เขาถามว่าหลานน้องจ๊อบเนี่ยมีแฟนหรือยัง

น้องจ๊อปจ๋ามีแฟนยังจ๊ะ เออ นี่เดี๋ยวงงไปหมดแล้ว